พุทธศาสนารัฐธิสารวกยานหรือรัฐธิหินยานเจริญรุ่งเรืองในพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดจำแนกออกเป็นสี่นิกายใหญ่
ตามบันทึกของภิกษุจีนอี้จิงกล่าวว่าพระสงฆ์แต่ละนิกายนุ่งห่มจีวรต่างกันคือ
นิกายมูลสรวาสติวาทมีศูนย์กลางอยู่แถบภาคตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย และแพร่หลายมาทางภาคใต้ของจีน จำปา และหมู่เกาะอินโดนีเซีย
พระพุทธปฏิมาที่สร้างขึ้นในนิกายนี้ครองจีวรคลุมพระอังสาสบงจีบเป็นริ้วทั้งสองด้าน
หัดขวาประธานอภัยพระหัดซ้ายถือชายจีวร
เช่นพระปฏิมาแก่นจันทร์จำลองสมัยราชวงศ์คุปตะในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพ